โดนจริงๆ ทั้งสอง ท่าน เคยดูหรือเปล่า ฮะเนี่ยอินทรี แดง ฮะ นี่คือมา ดูรอเข้าพยากรณ์อากาศเลยผมทนไม่ไหวแล้วล่ะฮะ ผมผมขออนุญาตกลับ ก่อนนะครับ หวังว่าคงไม่ขัดข้องนะผมก็จะประกาศปิดงานเหมือนกัน คุณ ไปดูที่บ้านไหม คือเธอ คือถ้าจะดูขนาดนี้ไป ดูที่บ้านไหม คุณ ฟ้า
ดูกันเยอะนะฮะก็เลยเอามาเปิด
ให้ดูกันบ้างจะได้แบบตื่นยามเช้าซะหน่อย หนังกลางแปล

ไททานิก เดี๋ยวคุณข้ามข้ามยุคไปแบบนั้นเลยเหรอ?
ใช่ครับมีหลายสัญชาติ อะนะครับตอนนี้อย่าง อืม
หลายคนเนี่ยนะครับก็คงจะออกไปหากิจกรรมต่างๆวางแผนทำกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดช่วงนี้
วันหยุดเยอะ เทศกาล เยอะแน่นอนครับ ครับ อืม
ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างตามจุดต่างทั่วไทย
อาจจะต้องระวังแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีความแปรปวนเกิดขึ้นอย่างที่ได้บอกไปเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของความเย็นที่จะเข้ามา
มีบทบาทกับเมืองไทยของเรา ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า อืม
หลังกลางสัปดาห์อากาศเย็นจะค่อยแผ่ลงมา
จากบริเวณประเทศจีนเกาหลีเนี่ยค่อยๆลงมา
ถึงเมืองไทยของเราช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ดังนั้นช่วงแรกที่มีการแผ่ลงมาก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ
ดูที่เกาหลีเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิเกาหลีอยู่ที่ประมาณ
สูงสุด สิบหก สิบเจ็ด องศา ต่ำสุดประมาณ เก้า องศาค่ะ
วันศุกร์นี้วันเสาร์นี้อุณหภูมิต่ำสุดที่เกาหลีอยู่ประมาณ
ลบเก้าองศา สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ต่ำสุด โอ้
เนี่ยลบสามสูงสุดลบเก้า นั่นก็หมายความว่าความเย็นจากเกาหลีเนี่ยแผ่มาถึงเมืองไทยแน่นอนครับ

คุณผู้ชมครับนี่คือภาพดาวเทียมนะครับ
แสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆที่มีการก่อตัวณตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับยังอยู่ในช่วงเวลาที่อากาศเย็นอ่อนกำลังอยู่นะครับ
ดังนั้นจึงทำให้ความชื้นกลุ่มฝนเนี่ยนะครับ
ค่อยทยอยขึ้นมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เมื่อวานนี้อยู่ในบริเวณภาคใต้ตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้เขยิบขึ้นมาในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางแล้วก็ตอนบนแล้วนะครับ
จะสังเกตว่านี่คือจุดที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝนณตอนนี้นะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็คือระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ
พังงาตรังนะครับปัตตานียะลานาราธิวาสจะออกจากบ้านในช่วงชั่วโมงสองชั่วโมงนี้อาจจะต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าบางจุดบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักด้วย
ส่วนพื้นที่อื่นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอากาศยังคงโปร่งโล่งนะครับ
เช้าวันนี้ภาคเหนือภาคอีสานนะครับประมาณยี่สิบต้นๆนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศานะครับ

แต่ว่าตอนบ่ายนะครับอากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนี่นะครับ
ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตอนบนก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
เหนืออีสานอาจจะแดดแรงหน่อยนะครับเพราะว่าฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ
ทีนี้ปัจจัยตัวนี้แหละครับถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญ
นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่เร็วและแรงนะครับ
ปกติก็จะเคลื่อนที่สูงจากพื้นดินประมาณห้ากิโลเมตร
ช่วงวันสองวันนี้เนี่ยนะครับกระแสลมนี้จะค่อยมีการพัดลงมาปกคลุม
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับจะสังเกตว่าหลังจากนี้
ถ้าหากเราคำนวณไปเรื่อยเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าแถบตรงนี้
จะค่อยมีการพาดผ่านลงมาทับเมืองไทยของเรานะครับ
บริเวณทางตอนบนซึ่งแบบนี้แหละครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้
เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนี่จะสังเกตว่ามีการแผ่ลงมาแบบนี้นะครับ
แน่นอนสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความแปรปรวนสภาพอากาศ
เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ของกรมอุตุนะครับ
สีเขียวคือฝนนะครับส่วนสีฟ้าคืออากาศเย็น
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับนี่คือวันที่ห้านะครับ
ถ้าหากไล่ไปเรื่อยก็จะพบว่าสีเขียวจะค่อยมีการเพิ่มมากขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นจะมีการ หมุนวนของกลุ่มฝนกลุ่มความชื้นเนี่ยนะครับ
พาดผ่านไปยังบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ

นี่คือช่วงประมาณวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์

หลังจากนั้นครับสีฟ้าก็จะค่อยเข้ามาแทนที่สีฟ้าคืออากาศเย็นอากาศแห้งนะครับ
นั่นก็หมายความว่าช่วงแรกอาจจะต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ใครที่จะออกเดินทางก็คงจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
อย่างที่บอกไปว่า อากาศที่จะเกิดขึ้นใน ในในปัจจัยแบบนี้เนี่ยนะครับ
จะทำให้เกิดลักษณะของฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
บางพื้นที่ที่มีอากาศร้อนจัดมากเนี่ยนะครับ
อาจจะมีลักษณะของลูกเห็บตกด้วยนะครับ
ดังนั้นก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ

ไม่มีแต่ฉันแค่เป็นกังวลว่าถ้าคุณยังนั่งดูหนังอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อีกสักพักหนึ่งฝนจะตกใส่คุณไหมฮะ